ไปดูนะครับวันนี้นายกเศรษฐานะครับ
ก็ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามไปทำอะไรที่นั่นแน่นอนครับ
ไปคุยกับผู้ประกอบการด้านการประมงนะครับ
เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาความเดือดร้อน

นายกเศรษฐาส่งสัญญาณว่าน่าจะได้เป็นของขวัญปีใหม่ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับ
กับคณะของท่านลงพื้นที่ไปพบผู้ประกอบการชาวประมง
ณ ท่าเทียบเรือโรงน้ำแข็งสิริไพโรธนะครับ

ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ พร้อม ด้วยนายไผ่ลิก
นายไผ่ลิกว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
จากพรรคพลังประชารัฐก็ไปลงพื้นที่ด้วย

จากการที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมง
จากนั้นนะครับก็ได้ชมการสาธิตขั้นตอน
การยกปลาจากเรือขึ้นมาคัดแยก

หากทำผิดขั้นตอนก็จะถูกปรับ

มีขั้นตอนด้านเอกสารที่ยุ่งยากใช้เวลานานกว่าห้าเดือน
เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องของกฎหมายประมงด้วย
ขณะที่นายเศรษฐาก็นะครับหลังจากรับฟังปัญหา
รัฐบาลจะจัดทำระบบออนไลน์ทั้งหมด

จะมอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเป็นผู้รับผิดชอบ
นายปลอดประสบสุรัสวดีที่มีประสบการณ์ด้านนี้
จะเข้ามาช่วยเหลือด้วยการตั้งคณะทำงานร่วมกับผู้ประกอบการ
ขณะที่การขึ้นค่าแรงนะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักของพักเพื่อไทย
ปีใหม่ได้เห็นแน่นอนปีใหม่ได้เห็นแน่นอนคุณเศรษฐาบอก
แต่จะปรับขึ้นตามเพดานเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้เรื่องค่าแรงเป็นนโยบายหลักของทุกๆพรรคเหมือนกัน
การขึ้นค่าแรงอย่างที่ท่านเมื่อกี้ท่านนายกได้บอกไปแล้วบอกว่าต้องระมัดระวังในการขึ้นนะครับ
การขึ้นค่าแรงก็เป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายกับทุกภาคส่วนเหมือนกัน
แต่ก็มีความจำเป็นเพราะว่าค่าครองชีพสูงขึ้น
แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือการเน้นเพิ่มรายได้
เขาก็สามารถจะมาเพิ่มค่าแรงให้กับพี่น้องประชาชนที่มารับจ้างได้

เดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะครับว่าตรงไหนเหมาะสมนะครับ
เดี๋ยวขอดูอีกทีต้องขอพูดคุยกับพักร่วมอีกที
เราต้องให้เกียรติคนที่จะมาทำงานตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ค่ะ
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะ
ก็บอกว่าไม่หนักใจนะคะภารกิจที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย
เพราะว่าการ ดูแลความเดือดร้อนของ ชาวประมง พร้อม ด้วยนาย ไผ่ลิก
เป็นสิ่งที่ทำให้กับชาวประมงมาโดยตลอด
ตั้งแต่ตอนที่เป็นอนุกรรมการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ชาวประมงแล้ว
หลังจากมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี

เพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการประมงทันทีค่ะ สาทวีสินครับ เห็นเห็นเห็นภาระงานที่นายกเบื้องต้นนายกมอบหมายให้แล้วหนักใจไหมคะ เป็นสิ่งที่ผมทำให้พี่น้องชาวประมงมาโดยตลอดอยู่แล้ว